เป็นทางการที่ทั้งคู่เผชิญหน้ากันอย่างเป็นทางการต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจในฟอร์มของตัวเองนะครับ
ความพร้อมครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับตามเวลาบ้านเรานะครับ
ยกในการลงนวมมาน้ำหนักล่าสุดไม่มีปัญหาเกินอยู่เพียงแค่ปอนด์เดียว
รู้สึกพร้อมครับแล้วก็มั่นใจด้วยครับผมครับมั่นใจเกินร้อยครับผม ครับผม
ก็ผมคิดว่าถึงจะผ่านไปด้วยยากแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม
ผมก็ฝากถึงแฟนเอ่อเอ่อคนไทยที่อยู่อเมริกา แล้วก็แฟนมวยที่อยู่อเมริกา แล้วก็แฟนที่อยู่เมืองไทยก็ขอฝากช่วยเชียร์
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะทำหน้าที่ให้ผมให้ดีที่สุดครับผม
จะป้องกันแชมป์ไว้ให้ได้นานที่สุดครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วก็หวังว่าจะนำแชมป์โลกกลับสู่ประเทศเม็กซิโกให้ได้นะครับนี่คือยอดมวยที่ดีที่สุด
ชั่วโมงนี้นะครับในรุ่นเล็กนะครับซึ่งไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยในตลาดมวยโลกของอเมริกานะครับ
ไฟต์นี้ไม่ว่าใครจะชนะหรือแพ้นะครับ เชื่อผมเลยครับว่าทั้งสองคนก็จะโกอินเตอร์ต่อแล้วก็จะมีนักชกหลายคนในรุ่นนี้ผลัดกันต่อสู้ในตลาดของอเมริกาต่อไปแน่นอนครับ